ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยคือกระทบหมดนะคะทั่วโลกนะคะ
ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนายกทั่วโลกก็ต้องลาออก
อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเป็นข้อเรียกร้องที่แบบ
ไม่ใช่ไปรวมตัวกันพูดจาหยาบคายแล้วก็ไปนู่นนี่นั่นไปไกลกว่าเดิมอีกอย่างเงี้ยไม่ใช่นักประชาธิปไตย